มาดูเรื่องของไวรัสซิกาที่สิงคโปร์กันหน่อยนะคะ
ตอนนี้หนักนะมีคนติดเชื้อแปดสิบกว่าคนแล้ว
ทางการสหรัฐอเมริกาทางการเกาหลีใต้
เขาก็เตือนเลยสำหรับหญิงตั้งคันที่จะเดินทางไปสิงคโปร์

โดยเฉพาะคนสิงคโปร์เองก็เหมือนกันนะคะ
ทางการก็เตือนเหมือนกันใครที่ตั้งคันแล้วก็มีอาการ

ต้องรีบเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบแพทย์ค่ะ
ทางการสิงคโปร์มีคำแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการป่วย
คล้ายไวรัสซิกา เช่นมีไข้มีผื่นแดงตาแดงปวดตามข้อ

เพื่อตรวจสอบหาเชื้อโดยเขาจะไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไร
หลังสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดต้องบอกเลยว่ายังน่าเป็นห่วง
ล่าสุดทางการยืนยันจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ แปดสิบสอง คน
หลังพบผู้ป่วยรายแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โอ้โหผ่านมาไม่กี่วันเองนะคะนี่วันพฤหัสบดี
จากคนแรกเนี่ยนี่แปดสิบสองแล้วนะ
ผู้ป่วยบางส่วนเป็นแรงงานต่างด้าวค่ะที่ทำงานตามไซต์งานก่อสร้าง
ทางการก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปฉีดพ่นยา
กำจัดยุงในพื้นที่ที่พบผู้ติดเชื้อไวรัสนะคะ
รวมถึงตามสถานที่สาธารณะที่มีคนอยู่เยอะ
ส่งผลให้ตอนนี้ยอดขายยาฆ่าแมลงพุ่งสูงขึ้นค่ะคุณผู้ชม
และอย่างที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้

โดยเฉพาะหญิงที่มีคันหรือมีแผนที่จะมีลูก
เลี่ยงการเดินทางไปที่สิงคโปร์ถ้าไม่จำเป็น
สาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาได้เน้นย้ำนะคะ
ถ้าหญิงมีคันคนไหนจำเป็นต้องเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง
ให้ปรึกษาแพทย์ก่อนเพื่อหาแนวทางป้องกันยุงกัด

ถ้าผู้หญิงคนไหนเพิ่งเดินทางกลับมาจากสิงคโปร์
และมีแผนจะตั้งครรภ์ควรเว้นรออย่างน้อย สอง เดือนด้วยนะคะ โดยหน่วยงานป้องกันโรคติดต่อในสหรัฐอเมริกายังประเมินว่ามีความเป็นไปได้
ที่เชื้อไวรัสซิกาสามารถติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์ ส่วนเกาหลีใต้ ชาวเกาหลีใต้ทุกคนที่จะเดินทางไปสิงคโปร์
ก่อนหน้านี้ทั้งออสเตรเลียไต้หวันอังกฤษ
ก็ออกประกาศเตือนพลเมืองของตัวเองเหมือนกันค่ะ
หลีกเลี่ยงการเดินทางไปสิงคโปร์
ส่วนประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย
ก็มีการยกระดับมาตรการป้องกัน
และมีการตรวจคัดกรองผู้ป่วยอย่างเข้มงวดที่สนามบินและจุดผ่านแดน
คุณผู้ชมคะไวรัสซิกาแพร่ระบาดอย่างหนัก
ทวีปอเมริกาและแคริเบียนตั้งแต่ปีที่แล้ว
โดยมีความเสี่ยงมากต่อผู้หญิงตั้งคันนะคะ
เพราะว่าผลมันจะทำให้เด็กที่คลอดออกมา
จะมีลักษณะศีรษะเล็กสมองไม่มีการพัฒนา
ดังนั้นคนที่ตั้งคันต้องระวังมากเป็นพิเศษค่ะ